บริเวณศูนย์อพยพนะครับ ที่มีแรงงานชาวไทยอยู่เนี่ย ค่ะ
มีทูตแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอล
ก็เดินทางไปเยี่ยมคนไทยที่อยู่ที่นั่นด้วย

ครับฝ่ายแรงงานนะครับ มา สวัสดีครับครับฝ่ายแรงงานครับ มาตั้งแต่เช้าเลยครับมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เริ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจากฝ่ายแรงงานครับครับมามาเยี่ยมนะครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับคุณกิจธนาศรีสุริยะนะครับ
ก็เดินทางนะฮะเนี่ยคุณผู้ชม อืม
ศูนย์อพยพครับไปเยี่ยมแรงงานไทยนะ

ก็พบว่าแรงงานไทยก็กำลังจัดเตรียมที่พักสัมภาระนะครับ
มีแรงงานให้ข้อมูลบอกว่าเพิ่งจะเดินทางมาที่ศูนย์อพยพ

มีแรงงานไทยในบาดเจ็บเก้าคนนะครับ
เป็นชายทั้งหมดสาหัสสามนะในเก้าคนนี้นะครับ

อุดรธานีหนึ่งคนนครพนมหนึ่งคนหนองบัวลำพูสองคนสุรินทร์สองคน
อุบลราชธานีหนึ่งคนพยาวหนึ่งคนและจังหวัดตากหนึ่งคน
ที่สุรินเนี่ยที่เป็นคนสุรินเนี่ยมีบาดเจ็บสาหัสนะฮะสอง คนนี้นะครับ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับเก้าคนนะฮะ
เราได้เห็นภาพนะเป็น ทูตแรงงานไทยนะที่ไปเยี่ยมนะครับ